คุณผู้ชมมาดูเรื่องเดือดบนโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ

คุณหลิวอาจารยาเจ้าของเพลงสะพ้ายนายก
ตักบาทแล้วไงฮะดราม่าตรงไหน
มือนึงเนี่ยอุ้มหมาอีกมือหนึ่งเนี่ยตักบาทให้พระ
ปกติแล้วเนี่ยเราชาวพุทธเนี่ย

เราชาวพุทธเนี่ยเวลาจะตักบาทให้พระต้องใช้กี่มือคะ
มือในการใส่บาทลงไปใส่ของลงไปในบาท
นี่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ถูกประเพณีวิธีการหรือเปล่า

ประเด็นที่สองคือซ้ายอุ้มหมาขวาใส่บาท
เดี๋ยวนะขนหมาเนี่ยมันไม่แบบหลุดลงไปในบาทเหรอ
อันนี้ชาวเน็ตเขามองเรื่องของความสะอาดนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องใช้คำว่า

ล่าสุดค่ะคุณหลิวนะคะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะบอกว่า
อุ้มหมาใส่บาทเนี่ยเพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วย
หมาใครใครก็รักเพราะท่านคงไม่ได้ว่าอะไร
แต่หากการทำบุญของหลิวมันผิดธรรมเนียม
วิธีปฏิบัติที่ต้องถวาย อาหาร
ให้พระสองมือมือสองข้าง
ก็เชื่อว่าถ้าใส่กับพระสงฆ์ที่มีจิตเมตตา
ท่านคงให้บุญหลิวเช่นเดียวกันนะคะ

หลิวก็น้อมรับและปฏิบัติใหม่ในครั้งหน้า
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้าใจในเจตนาของเธอ
เธอบอกแบบนี้ทิ้งท้ายด้วยนี่
อยากขอความเห็นจากทั้งสองพศ

ท่านตอบว่ายังไงเชิญฟังค่ะ
หลิวอาจารยาเขา ฝากมา ลืมนักข่าว ไทยรัฐ เอาเลย จัดไปจัดไป จัดไป

ยังจะมาขอช่วงเวลาของการไลฟ์สดอีกนะฮะ เออ

ริยาที่ว่าเขาอุ้มหมาใส่บาตร

ถ้าเขาไม่เอาหมาใส่บาตรก็เป็นใช้ได้ แทนที่เรา

ของเขาว่าเอาเขาอยาก ให้หมาได้บุญด้วย อะไรด้วย ก็ข้าวก็ข้าวเขาไหม ความเคารพเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าต้องสองมือคือเคารพอย่างเดียว ก็ถ้าเขาอุ้มหมาแล้วเขาสามารถใส่ เออ เออเออ อ่า
บาตรได้ใส่อาหารได้ ถามก่อนว่าเดือดร้อนอะไร ใช่ ให้กำลังใจคุณหลิวอาจริยาและทุกท่านเลย ไม่ว่าท่านจะอุ้มม้าอุ้มแมวนะ อุ้มอะไรก็แล้วแต่มาทำบุญดีหมดเลยทำได้ทำได้ อืมก็ไม่ได้ผิดอะไร ใช่ไหมคะ อืม อย่าใส่หมาลงไปก็พอแล้ว
คอมเมนต์แบบนี้แหละถูกใจเยาวรุ่นครับ